มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ
บ้านหลังหนึ่งนะคุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่ากันแล้วอยู่ด้วยกันสองคน
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำยายไปก่อเตาก็คือก่อไฟเพื่อจะทำกับข้าว
แล้วแกวูบหมดสติ นี่ฮะ แล้ว ก็ตกลงไป ในเตานะฮะที่มีไฟอยู่
ไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ ช่วงนั้นคุณตาเนี่ย
แกไป อยู่แถวสวนเลยไม่ได้ยินเสียง มาเห็นอีกทีก็ช่วยไม่ทันแล้ว
นี่ฮะค่ำเมื่อวานนะครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ตำบลกองดิน
อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ
สร้างอยู่ในสวนผลไม้นะ ส่วนของครัวเนี่ยเป็นจุดหลังบ้าน
คุณยายฉลอมบุญเกิดอายุเจ็ดสิบหกปีตอนที่มาเจอกันก็ถูกไฟคลอก
ผิวหนังไหม้เกรียมหมดแล้วนี่ฮะหลังจากนั้นทางกู้ภัยกับตำรวจก็มาตรวจสอบ
คุณตาเมื่อสักครู่นี้นะฮะส่วนนี้คุณยายคุณยายฉลอมนะครับ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จังหวัดระยองนะครับ บ้านของคุณยายคุณตาเนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้วัดเขายายพริ้งนะฮะ ในตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ห่างจากวัดห้าสิบเมตรโดยรอบนี่เป็นสวนผลไม้ทั้งหมดเลย
เพราะว่าบ้านเนี่ยมาสร้างอยู่ในสวนผลไม้นะครับแต่ว่าลูกหลานจะอยู่บ้าน
ในตัวเมืองที่จะไกลออกไปนะครับ ไม่มีบ้านชาวบ้านอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ
ตอนเกิดเหตุเลยไม่มีใครได้ยิน จุดเกิดเหตุเป็นห้องครัวหลังบ้านของคุณยายนะครับ
ที่คุณยายเป็นลมหมดสติวูบไปแล้วนี่ฮะ เตาอ้างโล่นี่ครับ
ยังมีกระทะอยู่เลยคุณยายจะทำกับข้าวเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
วูบไปเนี่ยแล้วก็ไฟที่จุดไปแล้วเนี่ยมันลุกติดเสื้อผ้า
แล้วก็ไหม้คลอกทั้งร่างเลย ข้างเตายังมีนี่ฮะกระสอบถ่านนะครับ
มีกองฟืนด้วยนี่ร่องรอยการถูกไฟไหม้ยังอยู่ตรงนี้นะครับ
ไฟนี่ลามไปถึงแสลนกันแดดที่อยู่ติดกันด้วยนะฮะ เป็นครัวหลังบ้าน
คุณเนติชาว เดินดูพื้นที่ รอบบ้านคุณยายเนี่ยนะฮะตอนที่กำลังสำรวจพื้นที่อยู่
นิสแลนด์นะฮะที่ถูกไฟไหม้ ครอบครัวของคุณยายก็มาพอดีเลยวันนี้
ลูกหลานมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณยาย เพื่อไปที่วัด
วางตรงจุดที่เสียชีวิต เอาอาหารมานะครับ
ข้าวพล่าปลายำนะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
จัดใส่กระทงใบตองสี่กระทงแล้วก็ให้ครอบครัวมาจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณคุณยายไปที่วัด นี่ฮะคุณตาก็มาด้วยนะครับสามีคุณยาย
จากนั้นก็ พากันออกจากบ้าน นะฮะบีบแตรรถสามครั้ง เพื่อเปิดทางเจ้าที่เจ้าทาง

ส่วนศพของคุณยายอยู่ที่วัดเขาน้อยนะครับในตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คุณยายฉลอมนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
คือใช้การรดน้ำศพผ่านจากโรงศพของคุณยายนะครับ
เนื่องจากร่างคุณยายอยู่ในสภาพไม่เกรียมแล้วนะครับ
ไม่สามารถนำออกมาประกอบพิธีรดน้ำศพด้านนอกได้
คุณตานะฮะสามีของคุณยายคุณตาคมสรรบุญเกิดอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณตาบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็น
คาดว่าช่วงนั้น ภรรยาเนี่ยคือคุณยายฉลอม
กำลังจุดไฟที่เตาอยู่เพื่อทำกับข้าว
พอจุดไฟเสร็จคาดว่าคงจะเป็นลมแล้ววูบไป
พอล้มไปเนี่ยอยู่ใกล้เตาพอดี
ไฟก็เลยไปโดนเสื้อผ้า

ไหม้ทั้งร่างจนเสียชีวิต
ตอนนั้นคุณตาออกไปตัดย่าที่สวน
ห่างจากตัวบ้านประมาณร้อยเมตรนะครับคุณตาบอก
ทีนี้ตัดย่าเนี่ยเสียงเครื่องตัดย่ามันก็ดังด้วย
เลยไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคุณยายนะครับ
กลับเข้ามาถึงบ้านพบว่าคุณยายถูกไฟคลอก
แล้วก็พยายามเข้าไปดับไฟ แต่ก็ไม่ทันแล้วคุณยายเสียชีวิต

ข่าวของเราบอกว่าจริงแล้วเนี่ยความจริง

เจ็ดสิบห้านะ คุณยายอายุเจ็ดสิบหกแต่คุณตาเนี่ยตอนนี้ กำลังรักษามะเร็งอยู่เป็นมะเร็งลำไส้ ยังคิดอยู่เลยบอกสงสัยจะไปก่อนยายนะ แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้เข้าเนี่ยคุณตาบอกโอ้โหมันสะเทือนใจเหลือเกิน ทีแรกคิดว่าจะไปก่อนอ้าวคุณยายมาเป็นเป็นลมวูบตรงเนี่ยฮะเตาอ้างโล่เนี่ยครับ
คือตอนที่คุณยายยังอยู่เนี่ยคุณยายจะบอกกับคุณตาเสมอ
บอกนี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับหลานเลยนะ หลานเรียนจบมเกษตร
สวนทุเรียนที่มีอยู่เนี่ยไม่รู้จะอยู่ทันกินลูกมันไหม

แล้วก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริง

เคยพูดว่าหลานรับปริญญาแล้วยังไม่ได้มาถ่ายรูป
ก็ว่าเออมันจะตายซะก่อนบ้างจะมาร้านกรุงเทพ
เพิ่งรับปริญญาไปได้ ยังไม่ได้เดือน
ว่าจะกลับมาถ่ายรูปเงี้ยก็ไปกรุงเทพไม่ได้

รับปริญญาที่มหาลัยเกษตร
ก็บอกว่ามันจะตายซะก่อนมั่งถึงจะมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

แกก็บ่นว่ามันจะ ทันได้กินลูกมันเนี่ยมันจะตายแล้วก่อนมั้ง
ลูกชายคนโตของคุณตาคุณยายนะครับ
อายุห้าสิบสองนะฮะคุณนักคารินนะครับ
บอกว่าปกติพ่อกับแม่อยู่บ้านหลังเกิดเหตุกันแค่สองคน
แต่แม่เนี่ยเป็นคนประหยัดไม่ชอบไปใช้เตาแก๊ส

แกบอกใช้ฟืนก่อไฟทำอาหารดีกว่า
แล้วปกติมีโรคประจำตัวหลายโรคด้วย

คาดว่าไปก่อไฟเมื่อวานที่เตาเนี่ยบางทีสูดควันอะไรเข้าไป
ทีนี้ก็ช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ทันแล้ว ค่ะ
แล้วก็แขนขาอ่อนแรงอีกนะเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัว
เมื่อวานก็เกิดเหตุอีกส่วนตัวพี่ชายเนี่ยฮะลูกชายคนโต
บอกว่าเพิ่งคุยกับน้องชายแล้วก็น้องสะพ้ายนะครับบ้านของน้องชายกับน้องสะพ้ายอยู่ห่างจากบ้านในสวนของพ่อกับแม่ห้ากิโล
ยังเพิ่งคุยกันอยู่เลยบอกเออจะให้น้องเนี่ยมาอยู่กับพ่อกับแม่ดีไหม
กับแม่อายุเยอะแล้วแต่ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นซะก่อน
จริงพูดกับน้องชายกับน้องสะพ้ายไว้นานแล้วว่า

เพราะว่าถ้าเกิดแกมีเพื่อนอยู่สองคนเวลาแกแยกกันอยู่
แยกกันว่าพ่อทำงานในสวนมันจะไม่เห็นไม่เห็นแม่ที่ทำอะไรอยู่หลังบ้าน
มันจะมองไม่เห็นเลยก็เหมือนกรณีที่เกิดขึ้น
ก็คือเป็นไปได้ก็คือแบบอยากให้มีลูกหลานอยู่สักคนหนึ่ง
เพื่อเพื่อที่จะคอยช่วยประมาณนี้เดี๋ยวพ่ออยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะต้องเอาน้องชายเข้ามาอยู่แล้วครับ
ทางครอบครัวจะตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลศพคุณยายนะฮะ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจนถึงขณะนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะฮะ
บอกว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วเกินไป